ไม่ค่อยจะดีเลยไปซื้อยาบ้ามาให้หน่อย
ไปซื้อมาห้าเม็ดถ้าหาไม่ได้ไม่ต้องกลับมาบ้านแล้วนะ

เดี๋ยวใครสั่งใคร โอ้ ลูกบอกแม่ แล้วแม่บอกว่าโอ๊ย
ฉันจะเอาตังค์จากที่ไหนยาบ้าเนี่ยหน้าตามันเป็นยังไง
ฉันยังไม่เคยเห็นเลยแล้วคุณคิดดูสิหัวอกคนเป็นแม่
พอเจอลูกบอกแบบนี้ต้องทำยังไงใจหนึ่งก็กลัว

ตำรวจที่บ้านดุงอุดรไปตรวจสอบที่บ้านของคุณแม่
แม่ก็คือนางทองใสอายุห้าสิบสามปีค่ะ
เพราะว่าทางรองประธานสภาเทศบาลเมืองบ้านดุง
เขาแจ้งตำรวจมาว่าคุณตำรวจมาดูบ้านหลังนี้หน่อยลูก

ทีนี้แม่เล่าให้ฟัง ลูกฉันน่ะชื่อแป๊บจ้ะอายุยี่สิบเก้าปี

มาบังคับให้ฉันไปหาซื้อยามาให้ห้าเม็ด
แล้วถ้าเกิดฉันหาไม่ได้นะไม่ต้องกลับมานอนที่บ้าน
ถ้าเกิดฉันมาเนี่ยลูกฉันมันจะฆ่าฉันทิ้งจากคุณตำรวจ
หัวอกคนเป็นแม่เอาไงดีอะ
จะหาตังค์มาจากที่ไหนไปซื้อยาบ้าให้ลูก
แล้วหน้าตายาบ้าเป็นยังไงยังไม่เคยเห็นเลย

ต้องหนีไปอยู่บ้านญาติกลัวลูกจะฆ่าตาย
ทีนี้ ระหว่างนั้นเนี่ยนะตำรวจก็บอกว่า

เดี๋ยวผมจะเอาลูกแม่ไปบำบัดรักษา
ปรากฏว่าพอตำรวจบอกกับแม่แบบนี้นะ
ตัวไอ้ลูกชายในแป๊บพอได้ยินนะ

กลายเป็นว่าตำรวจก็วิ่งค่ะ
คูณร้อยค่ะไปไล่ล่าตามตัวแป๊บมา

ทีนี้แม่เห็นว่าหุยคุณตำรวจ
คุณตำรวจจับลูกฉันจะจับไปจริงใช่ไหม
แม่ร้องไห้ถามว่าที่ร้องไห้เนี่ยร้องด้วยอารมณ์ไหน

ใจหนึ่งดีใจกว่าดีใจที่จะเอาไปบำบัดรักษา

ฮะ
แม่ เฮ้ยแม่มึงบ่

ต้องเอามันไปเลยมัน

มันจัดการแม่มันแท้ เอ้า บัดนี้ฮักให้
ลูกวะ แม่เหี่ยวจังไหนแม่ว่ามาเลยแม่น่ะ แม่สิว่าไง
นี่ไงแม่ ร้องไห้สงสารอะครับ
หรือว่าจะเอายังไงแม่จะไปดูแลเอง
ทีนี้แม่ก็ต้องชั่งใจอยู่พักนึงค่ะ
สุดท้ายแม่ก็บอกนะแป๊บแม่รักลูกนะ
แต่ว่าให้ไปรักษาให้หายก่อนแล้วก็ค่อยกลับมาอยู่ด้วยกันนะลูกนะ
ตำรวจก็เอาขึ้นท้ายกระบะไปบำบัดรักษาแบบนี้ค่ะ